อ้าวต้องบอกว่าดิฉันจะพาไปต่อไม่รอแล้วนะ
ไปค่ะที่บอกว่าไปต่อไม่รอแล้วนะเพราะว่าจะพาไปดูต่อหัวเสือไปทำรังอยู่อีกแล้วค่ะ
เวลาต่อไปทำรังเนี่ยนะมักจะเป็นข่าวเสมอเลย
เพราะว่าคนมักจะคิดว่าต่อเนี่ยมันจะมาทำรังมาให้โชคให้ลาบกับที่บ้านของตัวเอง

เขาบอกว่าไม่เคยมีใครได้รับการทำร้ายหรือว่าไม่เคยถูกต่อยเลยแม้แต่น้อย
ก็เลยเชื่อกันว่ามาให้โชคให้ลาบนี่แหละ
ไปกันที่บ้านเลขที่ตั้งใจฟังให้ดีบ้านเลขที่สี่สิบหกหมู่สอง
บ้านเหล่าโปนะคะอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยะโสธร ครับ
บ้านนี้เป็นบ้านของนางสำลีพิจารณ์อายุหกสิบเก้าปี
บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงค่ะหลังคามุงสังกษี
ภายในบ้านมีนี่ใหญ่มากรังต่อหัวเสือ
ขนาดใหญ่เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณห้าสิบเซนติเมตร
อยู่ใต้หิ้งพระ อยู่ในบ้านมาทำรังอยู่ใต้หิ้งพระ อยู่ในบ้านด้วย
เนี่ยนะคะดูบ้านเลขที่ดีนะคะนางสำลีเล่าว่าเดี๋ยวไปผิดบ้าน
เดี๋ยวเวลาต่อบินกลับบ้านไม่ถูกหลงทาง
นางสำลีเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าต่อหัวเสือเนี่ยเข้ามาทำรังใต้หิ้งพระ
ประมาณหนึ่งปีแล้วนะประมาณปีกว่าแล้วซึ่งตนเองเนี่ยก็จะเข้าไปบูชา
ดอกไม้ที่หิ้งพระทุกวันพระก็เลยสังเกตเห็นว่าตั้งแต่ที่มีต่อหัวเสือมาทำรังนี่นะ
ที่บ้านเนี่ยมีแต่สิ่งดีเข้ามาตลอดเลยสมาชิกในบ้านเนี่ยโอ้โหพากันถูกรางวัล
ลากินแบ่งรัฐบาลกันเป็นประจำนะ ถูกไหมล่ะเอาถูกจริง นี่แหละที่เขาล่ำลือกัน
และงวดที่ผ่านมาก็ถูกรางวัลเลขท้ายสามตัว

แล้วเลขท้ายสามตัวสองใบนี่คืออะไรรู้ไหม

สำหรับรังต่อหัวเสือนี้นะคะ

คุณยายเขาบอกไม่คิดจะทำลายรัง
ไม่ได้คิดว่าจะตัดทิ้งเผาทิ้งอะไรแต่อย่างใด
ถึงแม้ว่าในบ้านจะมีหลานเล็กอยู่ก็ตาม
เพราะว่าเขามีความเชื่อกันว่าต่อมาให้โชค
แล้วก็มันไม่เคยต่อยไม่เคยทำร้ายใคร

จะซื้อครั้งที่แล้วถูกไปแล้วเลขท้ายสามตัวศูนย์
คราวนี้ซื้อบ้านเลขที่อีกรอบนึงแล้วกันคือ

แล้วก็เก้าสี่ด้วยเผื่อติดไว้

คุณยายเขาก็ไม่ได้คอนเฟิร์มนะว่าจะต้องออกเลขนี้แน่

ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นจะซื้อตามได้

แล้วเจ้าแม่ใบตองจะซื้อไหม

อยากเห็นเลขที่ต่างหูดิฉันด้วย

แต่คุณผู้ชมคำนวณแล้วนะคุณใบตอง

ถ้าถูกนะเหรอจริง เอาขึ้นเงินได้ไหมแบบนี้
ไปเอาขึ้นเงินที่ไหนเราก็ใส่ประดับไว้สวยงามเฉย
แต่ไอ้เลขที่มีเนี่ยนะทำเป็นเล่นไปนี่มีเพียบเลย

ตาลายอะงงอะสับสนอะ